พาคุณเขมสอนกับท่านผู้ชมไปเที่ยวทะเลหน่อย

มีอยู่เกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะหินงามหรือว่าหาดหินงาม
คือสวยงามมากใครที่เคยไปเนี่ย
แต่หาดที่เป็นหาดเนี่ยเป็นหาดหิน
ก็จะเป็นหินเงาดำและหินสวยอะค่ะ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องคำเตือนคำสาปอะไรต่างนานานะ
ที่มาที่ไปเนี่ยคือหาดแห่งนี้เนี่ย
จะมีหินก้อนกลมมนต์ไม่มีเหลี่ยมเลยนะคุณเห็นมาสอน
เงาดำแวววับโดนน้ำทะเลเข้าไปเนี่ยสวยมาก

คนไปก็อยากจะเก็บกลับบ้านไงมันสวย

ว่ากันว่าอันนี้มันไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย
มาขัดมาสีให้มันกลมมนต์นะ
มันเป็นธรรมชาติจากการซัดของคลื่น
จากการโดนน้ำเป็นพันเป็นหมื่นปี
แล้วก็มีป้ายบอกไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย

บางคนเอาหินมาเรียงเป็นภูเขาเป็นทรงนู้นทรงนี้
อกจากความเชื่อเรื่องเก็บไปแล้ว
ยังมีความเชื่อว่าถ้ามาที่นี่

พอเรียงเสร็จอธิษฐานเสร็จ

มันไม่ใช่แค่มันหล่นกองลงมาคุณเขียนมาสอน
แต่มันไปขบไปเหลี่ยมไปเสียดสีกัน

แทนที่มันจะกลมมนต์สวยเนี่ย
ที่ธรรมชาติมันสร้างมาเป็นพันเป็นหมื่นปี

แต่มันมีเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับเข้ามาด้วย
ทำให้เจ้าหน้าที่ถึงขั้นต้องติดป้ายเตือนนะฮะ

ติดป้ายเตือนถึงภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนด้วย

บอกว่าผู้ใดบังอาจเก็บหินจากเกาะนี้ไป
ผู้นั้นจะพบแต่ความหายนะนานับประการ

เรื่องนี้นายพันพงศ์คงแก้วหัวหน้าอุทยานแห่งชาติตรุเตาบอกว่า
เป็นเรื่องจริงนะฮะเรื่องอาถรรพ์ของเจ้าพ่อตะรุเตา

แล้วนำหินกลับบ้านทั้งคนไทยคนต่างชาติ
แล้วต้องส่งกลับมาคืนนะครับ
แต่ละปีเนี่ยที่ส่งหินกลับมาคืนเนี่ยนะ

เพราะว่าแต่ละคนที่เอาหินไปแล้ว
ไปเจอกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ
เกี่ยวกับเรื่องของการไม่มีความสุข
เจอภัยพิบัติหายนะอะไรพวกนี้

ก็มีที่ส่งกลับมาให้เราแบบนี้ครับมี
ทางเราได้ รับทราบ
ตุผลหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากการนำหินไป
เป็นสมบัติส่วนตัวอาจจะทำให้ เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับ

บางท่านก็อาจจะถึงขั้นชีวิตนะครับ
เราได้รับการส่งคืนหินงามมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วครับ
จากสมัยก่อน ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วก็อาจจะส่งมาเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีบ้างเหมือนกันแต่จำนวนไม่มากเหมือนสมัยก่อน
อาจจะเกิดจากการประชาสัมพันธ์การสื่อสารกันที่ดี
ความเข้าใจในการท่องเที่ยวนะครับ

ถึงขั้นบ้านแตกแยกทาง
ใช่ท่านบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ

อ้าว ลองฟังท่านนะฮะเพิ่มเติมนะครับ มันมีมาที่เกาะหินงามมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นตรงๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวหลายๆท่าน ได้มา แจ้งให้เราทราบว่าปรากฏการณ์ที่ไม่ดีที่เกิดกับชีวิตที่เกิดกับทรัพย์สินที่เกิดกับครอบครัว เป็นจริง นะครับ แล้วก็ได้มาแจ้งกับเราแล้ว
ชมอุทยานแห่งชาติตะรุเตาหรือเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติหลาย ๆ ที่ครับโดยเฉพาะที่เกาะหินงาม อย่าเก็บ นะครับ อย่าเก็บทรัพยากรทางการท่องเที่ยวไปเลย นาที เจ้าหน้าที่ก็ออกมาเตือนเป็นพิเศษช่วงนี้ด้วยก็เพราะว่า

ตรุษจีนหยุดยาวไปเที่ยวกัน
ฟังแบบนี้เราไม่กล้าแล้วค่ะ

อย่าเก็บติดไม้ติดมือกลับไปนะคะ